สาวคนหนึ่งไปกางเต็นต์อยู่ที่นครนายกนะฮะกะจะสัมผัสกับธรรมชาติ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่สัมผัสได้มันเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
เหมือนวิญญาณผู้หญิงมานั่งให้เห็น
เหรอ ไปดูกันหน่อยนะฮะ
ใครนั่นน่ะอยู่ข้างหลัง แล้วก็อยู่หลังต้นไม้

ชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปก็หลอนขนลุกไปด้วย
ในภาพก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง

แล้วปรากฏว่าบริเวณต้นไม้ด้านหลังของเธอมีเงาเป็นแสงสีเขียว
อมขาวลักษณะเหมือนเป็นเงาของผู้หญิงผมยาว

โอ้โหยิ่งมุมนี้นะคุณนะเหมือนนั่งอยู่บนกิ่งไม้นะฮะ
แล้วเขาบอกว่าดวงตากลมโต
ซึ่งตอนที่มีการถ่ายภาพนี้ไว้นะฮะ
ตัวของทั้งหญิงสาวที่กำลังผิงไฟและคนถ่ายบอกนะ
บอกว่าไม่มีใครยืนอยู่ด้านหลังต้นไม้แม้แต่คนเดียว
ทีนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ
ถามความเห็นชาวเน็ตว่าสิ่งที่เจอคืออะไรกันแน่นะครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เทใจไปที่เรื่องลึกลับ
อาจจะเป็นนางไม้เจ้าที่เจ้าทางผีเร่ร่อนมาขอส่วนบุญ
เชื่อว่าอาจจะเกิดจากแสงสะท้อนของไฟที่กำลังก่อ
และมากระทบเลนหน้ากล้องนะครับ
หรือว่าเนี่ย เป็น อะไรดีอะ
ความบกพร่องในการบันทึกภาพ
ไม่รู้ ไม่รู้อะ
คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเหมือนเป็นแสงแฟร์สะท้อนผ่านเลนกล้อง
มันอาจจะแฟร์มาจากไฟที่จุดอยู่ข้างหน้ากองไฟนะ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมบอกว่ามีข่าวผี
เนี่ยสิ่งที่หลอนกว่านี่คือเพลงประกอบเมื่อกี้นะ เนี่ยหลอนมาก
เพลงก็ชี้ทางเราไปแบบนั้นนะ
ลองใส่เพลงสนุกสิก็อาจจะไม่ใช่ผีก็ได้